คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวดีนะคะ
โอ้ยอบอวนไปด้วยความรักความอบอุ่นที่สนามบินสุราษฎร์ธานี
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นรอดจากโควิดแล้วกลับบ้านได้
รอดจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า
เด็กนักศึกษาทั้งหมด แปด คนของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางกลับถึงบ้านเกิดเมืองนอนภูมิลำเนาของตัวเองแล้วนะคะ
หลังจากที่ถูกกักตัวไว้ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ สิบสี่ วัน
ดูว่ามีโรคหรือเปล่าดูว่ามีการแพร่ระบาดของโรคหรือเปล่า
แต่พอไม่มีปุ๊บกลับบ้านแบบนี้นะคะ
นี่คุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ญาติของนักศึกษาทั้งแปดคน
แล้วก็เจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคนิคสุราธานีพร้อมด้วย
เพื่อนๆนะคะมารอรับนักศึกษาทั้งแปดคน
คือทั้งหมดเดินทางกลับจากอูฮัน ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์
แล้วก็ถูกกักตัวไว้ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
เป็นเวลา สิบสี่ วันเพื่อคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
พอครบกำหนดปุ๊บไม่พบการติดเชื้อก็เลยให้ปล่อยให้กลับบ้าน
วันนี้พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ศุกร์ยี่สิบเอ็ดกุมภา
ทั้งหมดจะต้องไปรายงานตัวที่วิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีอีกครั้ง
รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาบอกว่า
หลังจากนี้นักศึกษาทั้งหมดจะเข้าเรียนตามหลักสูตรของวิทยาลัย
จนจบหลักสูตรซึ่งเดิมนักศึกษาทั้งหมดมีกำหนดต้องเข้าเรียน
สถาบันเทคโนโลยีการต่อเรือที่อู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยของจีนเป็นเวลาหนึ่งปี
แต่ทางการจีนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ถ้าเกิดว่าควบคุมได้แล้วนะนักศึกษาต้องการกลับไปเรียนต่อที่จีน
ทางวิทยาลัยก็จะดำเนินการให้นะ